ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
คุณผู้ชมคะหลังจากผ่านพ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิต
นี่คือภาพวันนี้นะคะ ภาพของวันนี้เงียบเหงา
มีเจ้าหน้าที่และตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อย
ยังเป็นพื้นที่ควบคุมห้ามคนไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่
มีดอกไม้มีสิ่งของต่างที่ญาติของผู้เสียชีวิตและประชาชน
นำมาวางไว้อาลัย มีนมกล่องของเล่นเด็ก ผ้าไตร ตุ๊กตา
เพื่อที่จะรำลึกถึงผู้เสียชีวิต ยังมีการวางไว้ที่จุดเดิมแบบนี้ค่ะ
นายกอบตอุทัยสวรรค์นายดนัยโชคบุญโสมพูดถึงการทำบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตขณะนี้ยังไม่ได้มีกำหนดการจัดพิธี
นะคะเนื่องจากว่าบางครอบครัวที่รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านตัวเอง
อยากให้ผ่านช่วงเวลาที่เศร้าโศกนี้ไปก่อน
นายกอบต.อุทัยสวรรค์ก็บอกว่ากรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะทุบทำลายศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นเพียงข่าวลือค่ะ
ไม่ใช่ความจริงเพราะว่ายังไม่ได้มีการรับคำสั่งอะไรมาและนี่เป็นสถานที่ราชการด้วยค่ะ
ถ้าทุบทิ้งเด็กในหมู่บ้านคนอื่นก็จะไม่มีสถานที่เรียน
ส่วนตัวมองว่าน่าจะมีการปรับปรุงสถานที่ให้ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย
มีการเรียกประชุม คณะที่เกี่ยวข้องเราก็จะที่ปรึกษาด้วยก็ท่านในอำเภอ นะครับเป็นหลัก
มันก็คงจะเป็นการ ทำบุญภาพรวม
ภาพรวมที่อบตผม ครับก็คงจะมีญาติญาติเข้ามาร่วมนั่นแหละ ในการทำบุญ
แต่ตอนนี้มันยังบอกตรงนี้ไม่ได้นะว่าจะทำขนาดไหนยังไงใช่ไหมเออ
มันต้องดูข้อเท็จจริงก่อนมันต้องผ่านการประชุมก่อน

มีแต่เราจะอะไรบำรุงให้มันดีขึ้น
ประมาณนั้นแต่ก็ข้อที่จริงก็ยังไม่บอกไม่ได้

ระดับบนด้วย ว่าจะทำอะไรยังไง
ก็ยังไม่รื้อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้
นะคะสิ่งของที่ประชาชนและญาติไปวางไว้
ก็ยังวางไว้ตรงนั้นก่อนนะคะจนกว่าจะมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
คือต้องรอให้ทุกฝ่ายมีความพร้อมทางด้านจิตใจก่อนด้วยค่ะ
ถึงจะมีการดำเนินการเคลื่อนย้ายไปไว้ในที่ที่เหมาะสมต่อไป ครับ